เอาล่ะก็มันมีเรื่องเกี่ยวเนื่องกันกับเรื่องของลอยกระทง
พอมีงานรอยกระทงก็จะมีการปล่อยโคม
โคมลอยโคมควันจุดพลุต่าง

มันก็แบบเดี๋ยวไปโดนเครื่องบินเข้ามันอันตรายนะฮะ
ด้านของท่าอากาศยานขอนแก่นเขาออกมาบอกว่า
ขอร้องเลยคุณผู้ชมอย่าไปปล่อยโครมลอยโครมควันแถวสนามบิน
เพราะว่ามันส่งผลกระทบกับเรื่องของการให้บริการด้านการบิน
แล้วก็ฝากทุกหน่วยงานเร่งบอกว่า

ได้มีการกำหนดโซนกำหนดเวลากันอย่างถูกต้องนะครับ
ว่าที่เรืออากาศตรีอัธยาลาบมากนะครับ
ผู้อำนวยการท่าอากาศยานขอนแก่นนะฮะ

ประชาสัมพันธ์ชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจ

การปล่อยโคมลอยโคมควันแล้วก็การจุดพลุต่าง
เทศกาลวันลอยกระทงที่กำลังจะมาถึง
เพราะเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อการขับเคลื่อนขึ้นลงของเครื่องบิน
ตอนนี้หลายพื้นที่เตรียมและจัดงานลอยกระทง
โดยเฉพาะที่บริเวณบึงศรีฐานนะครับ

แล้วก็บึงหนองโคตรในพื้นที่ของตำบลบ้านเป็ด
ก็เป็นสองจุดหลักที่มีการจัดงานเทศกาลลอยกระทง
ทางด้านของว่าที่เรืออากาศตรีอัธยาก็บอกอีกนะครับว่า
ว่าด้วยมาตรฐานความปลอดภัยขั้นสูงสุด
ในช่วงของการจราจรทางอากาศ
เพดานการบินเพื่อให้ขึ้นลงจากท่าอากาศยาน
แล้วก็ในช่วงของการบินเข้ามาในเส้นทางของดันเวย์เนี่ย
แล้วก็การจอดทั้งหมดทั้งมวลที่บอกไปเนี่ย

ไม่ให้โคมลอยหรือโคมควันเข้ามาในพื้นที่ได้โดยเด็ดขาดนะครับนะฮะ
เขาบอกว่ารัศมีในการจะกำจัดเรื่องของโคมลอยโคมควันเนี่ย
ประมาณสักสิบสี่กิโลเมตรรอบสนามบิน

เพราะปัจจุบันก็ถือว่าการตรวจสอบ
ก็ยังมีโคมลอยโคมควันบ้าง
มีการดัดแปลงให้มันใหญ่ขึ้น
ให้มันลอยได้สูงขึ้นให้มันแบบทันสมัยมากขึ้น
โดยที่ไม่สามารถจะบังคับหรือว่ากำหนดทิศทางระยะตกได้
มันก็เสี่ยงต่อการพุ่งชนกับเครื่องบิน

นะฮะเพราะปัจจุบันเขาก็แบบทำโคมให้มันแข็งแรงมากขึ้น

มันก็เสี่ยงกับเรื่องของการไปชนกับเครื่องบิน

ของจังหวัดนะฮะทั้ง ยี่สิบหก อำเภอ

บริเวณใกล้เคียงสนามบินก็ดี

อำเภอน้ำพองอำเภอบ้านฝางอำเภอเมืองขอนแก่น

ให้ดีนะห้ามจุดพลุห้ามปล่อยโคม
โดยเด็ดขาดมีสามอำเภอที่มันใกล้
น้ำพองบ้านผางและอำเภอเมือง

และโดยที่ไม่ได้ขออนุญาต

ปล่อยแล้วไม่ได้มีการขอจะมีการแจ้งตำรวจ

ดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะ อ่า ครับ ใช่ ไม่ได้ห้าม อนุญาตได้ แต่เป็นบางจุด สรุปแล้ว
ซ้อนก็ได้คือไม่ใช่ที่ขอนแก่นที่เดียวนะฝากไปยัง
ทางเหนือด้วยทางเหนือก็จะมีการปล่อยโคมกันเยอะ